สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
เช็คดวงเรื่องดีสิบสองราศีในช่วงเดือนธันวาคมนี้กันดีกว่าค่ะว่า
ราศีของคุณจะได้เจอข่าวดีเรื่องไหนบ้างมาเช็คดวงกันเลยนะคะ
ราศีแรกคือชาวราศีเมษนะคะชาวราศีเมษนะคะ
กำลังจะได้พบเจอกับสิ่งใหม่งานใหม่การงานของคุณมีเกณฑ์ที่จะเจริญก้าวหน้าอย่างมากเลยค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในอีกไม่ช้าไม่นานนี้ค่ะ
ต่อมาคือชาวราศีพฤกษกนะคะสำหรับชาวราศีพฤกษกค่ะ
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ
เขาเรียกว่าดวงการงานปลดล็อกนะคะอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการงานเนี่ยจะหายไป
กลายเป็นความสำเร็จมาแทนที่ค่ะต่อมาคือชาวราศีเมทุนค่ะ
สำหรับชาวราศีเมทุนนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีค่ะ
ดวงดีมากในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะ
ชาวราศีเมทุนจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ในอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะคะ
แถมคุณค่ะจะมีโอกาสได้ครอบครองเป็นเจ้าของทรัพย์สินชิ้นใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินหรือว่าคอนโดในอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะคะ
ต่อมาคือชาวราศีกรกฎค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ
ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ค่ะคุณจะเหนื่อยมากเลยนะคะ
เพราะว่าจะมีงานเข้ามาให้คุณต้องรับผิดชอบอย่างต่อเนื่องค่ะ
แต่บอกได้เลยนะคะว่างานของคุณค่ะถึงแม้ว่าจะมากมาย
แต่ก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนราศีต่อมาค่ะ
ดวงดีไม่แพ้กันเลยนะคะนั่นก็คือชาวราศีสิงค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะถือว่าเป็นราศีที่หมดเคราะห์หมดโศกอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรค่ะก็มีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวัง
มากกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะส่วนชาวราศีกันนะคะ
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีในเรื่องของการงานในช่วงเดือนธันวาคมนี้ค่ะ
ถ้าคุณนะคะคิดว่าจะไปเสนองานสมัครงาน
หรือว่าทำเรื่องใดเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ย
ขอให้รีบลงมือทำในช่วงเดือนนี้เลยค่ะ
เพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมใจอย่างมากเลยนะคะ
ส่วนชาวราศีตุลนะคะในช่วงเดือนนี้ค่ะ
ถือว่าเป็นเดือนที่คุณต้องเหนื่อยมากเลยนะคะ
เพราะว่าจะมีภาระงานเข้ามาให้คุณต้องรับผิดชอบอย่างต่อเนื่องค่ะ
แต่หมอไก่ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลนะคะ
ถึงแม้ว่างานของคุณจะเยอะค่ะแต่งานของคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ
ราศีต่อมาคือชาวราศีพิจิกษ์นะคะ
สำหรับชาวราศีพิจิกค่ะในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นราศีที่เจออะไรมาเยอะนะคะ
คุณต้องเจอกับอุปสรรคปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องส่วนตัวค่ะ
ถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อยและไม่มีใครคอยช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่นะคะ
แต่ถ้าชาวราศีพิจิกค่ะทำทุกอย่างด้วยตัวเองด้วยความตั้งใจ
รับรองว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนค่ะส่วนชาวราศีธนูนะคะ
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินโดดเด่นมากในช่วงเดือนธันวาคมนี้ค่ะ
แถมชาวราศีธนูค่ะยังมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบแบบพอหอมปากหอมคอด้วยนะคะ
ราศีต่อมาคือชาวราศีมังกรค่ะบอกได้เลยนะคะว่าชาวราศีมังกรจะต้องเหนื่อยอย่างมากๆเลยนะคะในช่วงเดือนนี้ค่ะ
เพราะว่าเป็นราศีที่จะต้องเจอกับงานหนักงานเยอะภาระงานมากมายค่ะ
บางทีก็ต้องรับผิดชอบงานมากเกินหน้าที่ของคุณนะคะแต่ขอให้ชาวราศีมังกรใจดีสู้เสือเข้าไว้ค่ะ
เพราะว่าคุณนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ถึงแม้ว่าความสำเร็จนั้นจะมาช้าสักนิดนึงนะคะ
ส่วนชาวราศีกุมนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีมากเลยค่ะ
ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะคิดอยากจะทำอะไรค่ะก็ขอให้รีบลงมือทำในช่วงเดือนนี้นะคะ
เพราะว่าเดือนนี้เป็นช่วงที่ดวงดีมากๆหากเริ่มต้นทำสิ่งใดในเดือนนี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ
และราศีสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะนั่นก็คือชาวราศีมีนค่ะ
ชาวราศรีมีนถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีที่สุดในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่มีโอกาสประสบความสำเร็จเกินใจคาดหมาย
รวมไปถึงในเรื่องของการเงินค่ะที่มีโอกาสที่จะได้ลาบก้อนใหญ่หากคุณทำบุญมามากนะคะ
ไม่แน่นะงวดนี้คุณอาจจะได้กลายเป็นเศรษฐีโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยก็ได้นะคะ
ดวงดีแล้วแต่ก็อย่าลืมทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้าและ
สามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง